ลมกันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมไปต่อกันที่ฮอลลีวูดกันบ้าง
ฝั่งฮอลลีวูดเขามีความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างน่าตกออกตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ
เคนนี่เบเกอร์นักแสดงร่างแคระชาวอังกฤษ
แล้วก็กล้าหาหนึ่งในคาแรคเตอร์ที่สาวกแฟนพันธ์แท้ภาพยนตร์อภิมหาสงคราม
ได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย แปดสิบเอ็ด ปีค่ะ
หลังจากที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคจากระบบหายใจ
มาเป็นเวลาหลายต่อหลายปีเลยทีเดียว
เป็นผู้ที่พบนักแสดงระดับตำนาน
นั้นเสียชีวิตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาภายในบ้านพักที่เมืองเพรสตัน
ซึ่งก็ตั้งอยู่ทางตะวันตกเชียงเหนือของประเทศอังกฤษนะคะ
ขณะเดียวกันที่จอร์จลูคัสผู้ให้กำเนิด Star Wars
ได้กล่าวแสดงความอาลัยต่อการจากไปของเคนนี่เบเกอร์
โดยชื่นชมว่าเคนนี่เบเกอร์นั้นคือสุภาพบุรุษตัวจริง
เป็นคนที่ขยันทำงานมากแม้ว่าภายใต้สภาวะแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย
แล้วก็ด้วยความสามารถทางการแสดงของเขา
มีแต่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ชมค่ะ
จึงทำให้แฟนทุกคนนั้นจะคิดถึงเขาไม่มีวันลืมเลยทีเดียวค่ะ